คุณผู้ชมครับในค่ำคืนของวันลอยกระทง
น่าจะเป็นค่ำคืนที่หลายคนนั้นมีความสุข
แต่ว่าเป็นกลับกลายเป็นค่ำคืนที่เด็กทารกแรกเกิดคนหนึ่ง
คงจะจดจำเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต
เพราะว่าเหมือนกับว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวงานลอยกระทง

แล้วเกิดคลอดลูกมากระทันหัน

และเป็นค่ำคืนของวันลอยกระทง
คนที่ไปเจอก็เลยตั้งชื่อว่าน้องลอยกระทง
ก็ถือว่าเกิดในค่ำคืนของวันลอยกระทงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สอด
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ทารกถูกทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำ
เป็นทารกแรกคลอดสายสดือยังมีอยู่เลย
ในพื้นที่หมู่สามตะวันแม่กาสามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่
บรรดาแรงงานชาวพม่าก็จับกลุ่มคุยกัน
เอาเด็กคนนี้มาห่อผ้าพันเอาไว้ก่อนนะครับ
นางมะไข่ชาวพม่าคนนี้เป็นผู้ไปพบทารก
เป็นทารกหญิงแรกเกิดคนแรก
ตั้งชื่อเลยว่าน้องลอยกระทง
เพราะไปเจอในค่ำคืนของวันละกระทงต่อเนื่องตอนเช้านะครับ
ก็พาเจ้าหน้าที่ไปดูอันนี้ห้องน้ำห้องนี้คุณผู้ชม

แล้วห้องน้ำแบบว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนไปเข้านะครับ
มีทางด้านที่ในน้องอายุสี่สิบห้าปี
ก็อีกคนนึงเป็นชาวม่าเหมือนกันก็บอกนะฮะว่า
ตอนกลางคืนได้ยินเสียงเด็กร้องแต่นึกว่าผีหลอก
จะมีเสียงเด็กอะไรมาร้องตอนกลางคืนก็เลยไม่กล้าออกไปดูนึกว่าผีหลอก
แล้วมันตอนกลางคืนเองมันก็มีการจุดพูดจุดประทัดจุดอะไรดังมากเลยอะ

รุ่งเช้าก็เลยชวนเพื่อนออกไปดู
เมื่อคืนได้ยินเสียงเด็กออกมาจากตรงไหนอะไรแบบนี้นะฮะ
ออกไปตามหาต้นเสียงโอ้โห
ไปพบเด็กถูกทิ้งในห้องน้ำ
สภาพเปลือยเปล่าแล้วก็มีสายรกสายสดือติดอยู่คุณผู้ชม
คิดสภาพนะเกิดมาปุ๊บถูกทิ้งไว้อย่างนั้นเลย

ตำรวจก็เลยคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นแม่ชาวพม่า
ที่ออกไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วก็ปวดท้องคลอดกระทันหันหลบ
คลอดในห้องน้ำแล้วก็ไม่พร้อมไม่อยากเลี้ยงดู

เพราะว่าช่วงกลางคืนเองมันก็หนาวมากด้วยแหละนะฮะ

แต่ว่าด้วยความที่เด็กคนนี้มีบุญเหลือเกินคุณผู้ชม
ทรหดอดทนรอดตายมาอย่างปฏิหาร

ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องลอยกระทงนะครับ